แล้วก็วุฒิสภาท่านทราบไปแล้วทีนี้มาดูฉายารัฐบาลหน่อยนะคะ
ฉายารัฐบาลเวริกู้ตู่ไม่รู้ล้ม
แล้วแต่ละฉายาเนี่ยมีที่มาและที่ไปนะคะ
มาเริ่มดูจากตัวรัฐบาลภาพใหญ่ก่อนนะคุณผู้ชม
เวริกู้กู้อะไรมั่งล่ะ
คำว่ากู้เนี่ยนอกจากกู้เงินแล้วนะคะ
เขาบอกว่ายังกู้วิกฤตการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
ที่ทำให้คนไทยรอดปลอดภัย
แม้ว่าไม่ถึงขั้นว่าเป็น very good
แต่เอาจริงยอมรับว่าดีกว่าหลายประเทศนะคะนักข่าว
สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ
เพื่อเอาต้องยอมรับว่ารัฐบาล ยุคนี้
เกิดวิกฤตทั้งปัญหาเศรษฐกิจทั้งเรื่องของ
การแพร่ระบาดของโรคโควิดนะคะก็เลยต้องกู้เยอะนะคะ
ส่วนตัวพลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะคะได้ฉายาอะไรล่ะ
ตู่ไม่รู้ล้มคุณเดาซิทำไมตู่ไม่รู้ล้ม

ผมคิดถึงอะไรรู้ไหม โดไม่รู้ล้ม อะไรฮะ
จริงมาจากอันนั้นนั่นแหละลากศัพท์มาจากอัน

ว่ามันมาจากยาดองโดไม่รู้ล้ม

อย่างที่คุณบอกไปและสะท้อนว่าการทำงานของนายกรัฐมนตรีเนี่ย

ไม่ว่าจะเจอแรงเสียดทานคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนค่อนข้างเยอะ
แต่ไม่รู้ว่าอยู่รอดมาได้ยังไงนะ

ก็เลยกลาย เป็นว่าใช่ตู่ไม่รู้ล้ม ค่ะอะ ก็จะพูดแบบนี้ ครับ
พี่ใหญ่บูรพาพยักษ์สามปอ
พลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีป้อมไม่รู้โรย
จากตู่ไม่รู้ล้มนะมาเป็นป้อมไม่รู้ลอยค่ะ
คือเขาเปรียบเทียบแบบนี้เขาบอกว่าวัยเจ็ดสิบห้าปีแล้วนะ
จริงแล้วมันเหมือนดอกไม้เนี่ยบานมากมากแล้วอะ

ก็อีกอย่างหนึ่งคือคำว่าไอ้ไม่รู้เนี่ย
ชอบพูดติดปากเวลานักข่าวไปถามเรื่องของสถานการณ์
เรื่องของปัญหาต่างว่าท่านในฐานะรองนายกจะแก้ปัญหายังไง

ท่านก็จะบอกไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้อย่างนี้นะคะ
คุณวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีค่ะได้ฉายาคุณเดาสิ
เวลาเราซักผ้าเสื้อสีขาวที่มันมีคราบสกปรก

คือด้วยความเคารพนะอาจารย์วิศนุก็จะได้ฉายา
ในลักษณะที่มีความหมายแบบนี้ในทุกรัฐบาล
ใช่ นี่ ก็คือหาช่องว่างทางกฎหมายมาแก้ปัญหาที่หนักอกหนักใจให้รัฐบาล อ่า ฮะ ครับ

เปรียบเทียบเหมือนสารฟอกขาวไงล้างคราบสกปรก
แม้จะทำให้เนื้อผ้าเนี่ยเสียหายบ้าง
แต่ท่านวิศนุก็พารัฐบาลชุดนี้รอดมาได้

คุณอนุทินชาญวีรกูลซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะติดโควิดหรือเปล่า
กักตัวสิบสี่วันตอนนี้ฉายาทินเนอร์
เห็นไหมอนุทินแล้วก็ทินเนอร์ด้วยนะคะคือ
ชื่อเนี่ยมันพ้องกับสารระเหยที่ออกฤทธิ์ต่อจิตประสาทถูกไหมทินเนอร์
เวลาเราดมสารกระตุ้นประสาทไอ้พวกดมทินเนอร์

คือต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้คุณอนุทินเนี่ย
ค่อนข้างที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของวุฒิภาวะ
ถูกไหมคะเวลาแกโพสต์อะไรแล้วมีคนไปเหมือนกระตุกต่อมแก
แกก็จะโกรธแกของขึ้นได้ง่าย
ลักษณะคือเหมือนดมสารระเหยของขึ้นได้ง่ายแบบนี้นะคะ
คือกระทบกับความรู้สึกแกก็จะมีพฤติกรรมที่
คือขาดความยับยั้งชั่งใจขาดความยั้งคิด

เขาก็เลยบอกว่าแกเหมือนทินเนอร์
โดยเฉพาะเวลาให้สัมภาษณ์หลายครั้ง

นะฮะอะไปต่อที่คุณจุลินลักษณะวิสิทธิ์นะฮะ
รัฐมนตรีพาณิชย์ฉายานี่ฮะเช้าสายบ่ายเคลม
เขาบอกว่าเป็นการสะท้อนการทำงานที่ไม่ตรงเวลา
ประชุมก็สายทำงานนิ่งเงียบ
อะไรที่กระทบกับตัวเองกับพักจะนิ่งจะเงียบ

รับชอบแต่ไม่รับผิด ประมาณนั้นนะฮะ
อ้าวสันติพร้อมพัฒน์ครับท่านรมชคลังนะฮะ

ค้างอยู่ที่คลังเนี่ยนะเพราะว่ายังไปไม่ถึงดวงดาว
ไปไม่ถึงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการสักที

ก็ยังเป็นคนนอกสายตา

เพลงอะไรจ๊ะอยู่นอกสายตาของเธอต้องไกล

เอาไปต่อกันที่รัฐมนตรีคมนาคมกันหน่อย
คุณศักดิ์สยามชิดชอบนะฮะฉายาศักดิ์สบายสายเขียวครับ
แน่นอนนะฮะลืนลั่นมาจากปัญหารถไฟฟ้าสายสีเขียว
แล้วก็อีกหลายโครงการที่ขัดแย้งกับหลายหน่วยงานนะ
แต่ยังได้รับแรงหนุนจากท่านนายกอยู่ดีครับ
ในพักเองพักภูมิใจไทยก็ไร้กังวลเพราะอะไรล่ะฮะ
พี่ชายครับคุณนายวินก็คอยปัดเป่าทุกภัยให้
หายห่วง อืมนะ ครับอืม ครับ
ส่วนนายพุทธิพงศ์ปุณกันนะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ทำไมน้องปุ้ยให้พี่เลือกให้พี่อ่านท่านนี้

ฉายานี้เขาสะท้อนให้เห็นการทำงานที่ล้มเหลว
ไม่สามารถแก้ปัญหาด้านสื่อโซเชียลมีเดียได้
จนมีกระแสต่อต้านออกมาเยอะเลยนะครับ
ขณะที่คุณรัฐมนตรีศึกษาธิการครับณัฐพลทีพสุวรรณนะฮะ

หวีดดับเนี่ยคือคือนักข่าวเขาก็มีภาพจำท่าน
จากการที่เป็นแก่นำกปปศแล้วก็มีนกหวีดนะฮะอยู่ในคล้องคออยู่นะฮะ
ไม่มีผลงานอะไรโดดเด่นแล้วก็ยังถูกกลุ่มนักเรียน
มารวมตัวกันขับไล่ด้วยนะครับ
กระทรวงศึกษาธิการนี่งบเยอะที่สุดนะ
แต่ฉายาที่สื่อตั้งให้คือแชมป์ไตรกีฬา
นี่คุณนรมนพินโยสินวัฒน์อาจารย์แหม่มนะคะรัฐมนตรีช่วยแรงงานนะคะ
คือฉายาของคุณนรมนเนี่ยสะท้อนภาพลักษณ์เรื่องของการวิ่งเต้นเข้าหาผู้ใหญ่
ทั้งเรื่องของตำแหน่งรัฐมนตรีเหรัญยิกของพัก
ไม่สนเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าลืมบุญคุณ
คุณจำได้ไหมว่าใครชักชวนเข้ามาในวงการเมืองคุณนรมน
คุณสมคิดคุณสมคิดจาตุศรีพิทักษ์
หลังจากนั้นพอเขามีการปรับเปลี่ยนคอรบอกันใช่ไหมคะ
แกก็วิ่งเต้นไงเข้าหาบิ๊กตู่บ้างบิ๊กป้อมบ้าง
อันนี้ตามรายงานข่าวนะฮะแต่ลืมไปว่าคุณสมคิดเนี่ยถูกทิ้งแล้ว
เลยเป็นแชมป์เลยใช่ไหม เลยเป็นแชมป์เลยแชมป์ไตรกีฬา
แล้วก็ไม่สนใจเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าลืมบุญคุณด้วยนะคะ
วาทะแห่งปีคือ นี่แหละที่คุณพูดตอนต้น นี่ไง

เออ ไม่ออกอะแล้วผมทำอะไรผิดอะ อ่า
เออทำอะไรหรือนะคะ
เออประมาณนี้ประมาณนี้
มีควันหลงนิดนึงของฉายาสภาเมื่อวาน
คุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนรัศดรนะครับ
ก็ออกมาบอกว่าไอ้ที่บอกว่าสภาไปว่าสวเขาเป็นสภาปรสิตเนี่ย
บอกว่ารุนแรงเกินไปไม่เหมาะสมนะครับ

แม้ว่าจะมาจากการแต่งตั้งของคอสช.
ก็ต้องยอมรับเพราะว่ามันเป็นไปตามระบบครับ
อันนี้เป็นควันหลงที่เอามาอ่านให้ฟังกัน
เมื่อวานท่านนายกก็บอกว่าก็เห็นแล้วล่ะฉายาน่ะ
แต่ท่านก็ไม่พูดนะว่ารู้สึกอย่างไร